ที่ได้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าจากแหล่งปลูกเดียวที่สะอาดมีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของคุณพงศักดิ์บานเมืองจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่ชนะใจคณะกรรมการ สร้างความเข้มแข็งและความภาคภูมิใจให้กับชุมชนชาวสวนกาแฟ
และผมเชื่อว่าคอกาแฟหลายๆคนยังไม่รู้ว่าจากเมล็ดกาแฟจะกลายมาเป็นกาแฟสำเร็จรูปที่เราดื่มกันได้อย่างไร
ต้องผ่านกรรมวิธีและขั้นตอนพิเศษอย่างไรบ้าง เพื่อให้ได้รสชาติหอมนุ่ม ลุ่มลึก เข้มเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
โดยใช้ลมร้อนในการคั่วให้เมล็ดกาแฟสุกทั่วถึงเท่าๆกันทุกเมล็ด เพื่อให้เกิดรสชาติและกลิ่นหอมของกาแฟคั่วบดแท้ๆ
กาแฟที่ดีได้ครับ จากเมล็ดกาแฟที่ผ่านกระบวนการคั่วแล้ว ก็จะถูกส่งต่อไปยังกระบวนการแปรรูป ให้กลายเป็นกาแฟผงสำเร็จรูป โดยเริ่มจากการบดเมล็ดกาแฟ แล้วนำไปต้มสกัด จากนั้นผ่านกระบวนการทำให้ระเหยด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่า
สุราษฎร์ธานี ที่เราอยากให้คนไทยได้ริมลองจริงๆครับ